คันหนึ่งเนี่ยถูกเจ้าของรถเนี่ยนะฮะเผาทิ้งเลย เผาทิ้งกลางถนนเลยคุณผู้ชม ฮะ อ้าว ค่ะ
อยากรู้สาเหตุไหมครับว่าทำไมเจ้าของรถถึงลงมือราดน้ำมันจุดไฟเผาเอง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระงับเหตุเพลิงไหม้รถคันนี้นะครับ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเจ้าของรถราดน้ำมันจุดไฟเผาเองเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองรัฐหลวงก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้
รถกระบะคันนี้ที่จอดอยู่ทางขึ้นสะพานภูมิพล
ที่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบนะครับ
ส่วนรถเสียหายทั้งคันเลยฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเหตุฉะไหนรถคันนี้ถึงถูกเผา
เป็นพาดหัวอยู่ข้างหน้าจอนะฮะเผารถประชดเมียแค้นแต่งงานใหม่

คือเจ้าของรถคือนายอดุลศักดิ์อายุ สามสิบห้า ปีฮะ
สารภาพแบบนี้เลยผมนี่แหละลงมือจุดไฟเผารถคันนี้ของผมเอง
ผมหาทำเลนะผมหาทำเลนะไม่ได้ไปจุดไฟไปเรื่อยนะ
ผมเอามาจอดตรงทางโล่งหน่อย
ไม่มีรถไม่มีบ้านเรือนประชาชนไม่มีสายไฟ

ผมกะจะเอารถคันนี้ให้มันไหม้ไปคันเดียวพอ
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มที่สพพระประแดง
นายอดุลศักดิ์เล่าเหตุการณ์ชอกช้ำใจ
จนกระทั่งต้องจุดไฟเผารถกระบะคันนี้เพราะอะไรคุณ
คือรถกระบะคันนี้เป็นชื่อของอดีตภรรยา

เขาก็เลิกรากับภรรยาคนนี้ไปแล้วครั้งหนึ่ง

ภรรยาบอกให้มาทำงานที่กรุงเทพ
เขาก็มาทำโดยไม่ขัดขืนเลยนะ

กู้เงินซื้อบ้านซื้อรถทรัพย์สินทุกอย่าง

หลังจากนั้นไม่นานภรรยากลับโทรศัพท์มาบอกผม
บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องส่งเงินมาแล้วนะ

แต่งงานใหม่กับผู้ชายคนอื่นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง
ผมก็ไปอารวาสงานแต่งมาแล้วไปอารวาสกลางงานเลย
ผมก็ถูกควบคุมตัวออกมาเหมือนกัน
หลังเหตุการณ์นั้นผมกลับมาทำใจที่กรุงเทพ

โทรมาทวงรถกระบะคันนี้แหละ
ผมเป็นคนผ่อนส่งทุกเดือนนะคุณ
โดยภรรยาขู่ว่าอดีตภรรยาขู่ว่า
ถ้าไม่คืนภายในสามวันนะเดี๋ยวจะแจ้งความ

พร้อมพูดถ้อยคำที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะฮะ
อย่างเช่นว่ามึงจะส่งกี่ร้อยกี่พันงวดเนี่ย

เขาเลยตัดสินใจไปหาทำเลที่เหมาะเจาะฮะ

เอาน้ำมันเบนซินมาราดซื้อมาร้อยบาทใช่ไหม

โดยบอกว่ายอมเข้าคุกดีกว่ารถ
คุณผู้ชมฟังเขาหน่อยฮะเขาแค้นแค่ไหนนะฮะ
ชื่อรถออกมาสามสี่คันก็ชื่อเมียหมด

ใช่ผมให้ชื่อเขาหมดผมไม่คิดว่าเขาจะหักหลังผม
แล้วเรามารู้ตัวได้ไงว่าแฟนเรามี
ผมฟังเสียงเมียก็รู้ครับคนอยู่ด้วยกันนอนด้วยกัน
ผมฟังเสียงแค่บอกแปลกๆก็รู้เสียงเสียงพูดในโทรศัพท์มันแปลก
แค่นั้นแหละแล้วผมก็พยายามว่า
คิดว่าเมียจะถอยแต่เขาไม่ถอย
เขาแอบแต่งเลยครับวันที่เก้าเก้าเดือนเมื่อกี้เนี่ย

ใช่ครับ ผมยอมเข้าคุกดีกว่าให้มึงไปปี้ปู้ปู้ยี่ปู้ยำรถกูอีก

ผมถามว่าเสียดายถ้าผมส่งไปอีกมันก็เป็นชื่อของเขา
มันบอกว่าถ้ามึงจะส่งพันงวดร้อยงวดมึงก็ชื่อของกูไอ้ควายโง่มันพูดอย่างเงี้ย
ครับผมมันก็เลยจบตรงนี้แหละคำนี้เลยที่เมียด่าผมอะ
ใช่เขาไปกับเราไม่ได้ก็จริงแต่เขา

เขาทำไมทำกับเราอย่างนี้เราก็ไม่ได้บกพร่อง

โอ้โหเนี่ยพี่เขาเจ็บใจมากเลยนะฮะ
แต่ตำรวจก็บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด

แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายอดุลคนนี้นะฮะตามกฎหมายต่อไป

คือรถเป็นชื่อของฝ่ายหญิงจริง
เออทีนี้ถ้าเขาเผาทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นเนี่ย

อันนี้ก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ

เรื่องเผารถแบบนี้นะคะ